คุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแม่ลูกอ่อน
เขาจะมีเรื่องมีราวอะไรกับใครไหมถ้าคิดแค่นี้

ไม่น่าจะมีใช่ไหมมาโดนปลาระเบิดสองครั้งแล้ว

คุณผู้ชมคุยข่าวเล่ากันเล่นดีกว่า

สันนิษฐานก็เอ๊ะคนเป็นคุณพ่ออาจจะไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
เงินเงินทองทองเหรอ เออเอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามเมื่อวานนี้
คนร้ายเนี่ยเห็นชัดเลยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างบ้านของนางสาวเอนามสมมุตินะ
อยู่ตะบนพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับแล้วก็มีเสียงระเบิดดังโอ้โห
ตัวบ้านสั่นฝ้าเพดานเสียหายเจ้าของบ้านแล้วก็นะครับคนที่เกี่ยวข้อง
ไปแจ้งตำรวจสภเขลางนครนะครับให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็มาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนางสาวเอเล่าบอกว่านี่เป็นการปาระเบิดใส่บ้าน
ฮะ ครั้งที่สองแล้วนะในรอบสามวันสามวันมาสองครั้งโอ้โหนี่เสียหายไม่ใช่น้อยนะ
โอ้กระเบื้องนะครับโอ้นี่แรงนะเนี่ยครั้งแรกได้เกิดขึ้นตีหนึ่งห้าสิบ
นะของวันที่สิบสองกันยายนขณะนั้นเนี่ยเธอตื่นมาชงนมให้ลูก
ลูกขวบเจ็ดเดือนเองจู่ได้ยินเสียงคนปลาอะไรเข้าไปตรงรั้วสังกษีหน้าบ้าน
แป๊บเดียวนะครับนับหนึ่งยังไม่ทันถึงสามมีสะเก็ดไฟควันไฟและเสียงดังปั้ง
นะฮะแล้วก็มีการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าด้วยนะไม่ใช่ปาระเบิดอย่างเดียว
เธอบอกเธอไม่กล้าออกไปดูหรอกพี่ทำถูกแล้วพี่ออกไปดูนะ
ยาวสามสิบเมตรฟุตหนึ่งนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าภาษาระเบิดเขาเรียกปลายบอม เอาเศษนะครับ ครับ
วัตถุระเบิดดินประสิวอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปในท่อนะทำระเบิด
ตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับตำรวจบอกว่าเป็นระเบิดปลายบอมนะฮะ
จุดชนวนนะครับแต่อันนี้มันไม่ทำงานนะครับ
กลัวมากเลยครับตำรวจยังตามตัวคนร้ายไม่ได้
กับสามีและลูกต้องย้ายไปนอนอีกบ้านหลังนึงนะฮะ
อีกขออภัยอีกอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่ที่ด้านหลังของบ้าน ค่ะ
แล้วก็กลับมาเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ยยังเกิดเหตุซ้ำอีก
มาถูกปลาระเบิดใส่อีกเนี่ยโอ้ยเอายังไงกันทีเนี้ย
เอ๊ะรอบแรกห่างจากนี่กี่วันแล้วฮะ สองวันค่ะ
แล้วก็ยังจับไม่ได้ฮะรอบแรก ยังค่ะ
ตอนนี้เกิดความกลัวไหมกลัวมากเลยค่ะพี่ยังใส่อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
อาจจะได้ย้ายบ้านอาจจะได้ไปนอนที่อื่นป่ะ ใช่ค่ะ
พี่เอเขาเล่าต่อพี่ผู้หญิงนะพี่เอเล่าต่อบอกว่า
โอ้โหตอนนี้สับสนนะว่าผู้ก่อเหตุทำไมอะ
ต้องการอะไรอะนะฮะหรือแค่จะขู่
พี่ถามจริงพี่นึกดิพี่นึกพี่นึกสิ
มีปัญหา มีปัญหาอะไรพี่เอบอกที่ผ่านมาครอบครัว
มีปัญหาฟ้องร้อง ฟ้องร้องกับคนรู้จักคนหนึ่ง เอ๊ะเรื่องอะไร
ปัญหาที่ดิน พี่เอบอกไม่รู้ อ๋อก็อันนี้หรือเปล่าอะ
ยังไม่ได้สรุปนะครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่จับคนร้ายมาสอบสวนให้ได้ก่อน
แต่หลังจากนี้เธอบอกสงสัยต้องย้ายที่อยู่ชั่วคราวไปก่อนแล้ว
เพื่อความปลอดภัยใช่ไหม เออลูกเล็กด้วยอะ
สองครั้งแล้วด้วยใช่ไหม สองครั้งในสามวัน